คุณผู้ชมครับไปติดตามหนึ่งเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นมาจริงๆก็ช่วงประมาณสักวันที่สิบสองมกราคม

เขาเหมือนมีเรื่องราวมีประมาณว่า

แล้วทีนี้ไอ้คนขับแกรปเนี่ยมันสุดท้ายยอมรับความจริงว่าเขาน่ะเอาก้อนหินมาปลาใส่รถ
จนเกิดความเสียหายเนี่ยความจริงปรากฏแล้วในวันนี้นะครับ
ก็หนุ่มอายุยี่สิบหกปีแล้วตอนนี้เขาน่ะเป็นอดีตคนขับแกรปฟู้ดแล้ว
ตอนแรกก็มีอาชีพดีตอนนี้ไม่มีอาชีพแล้วครับ
คราวนี้เขานำกระเช้ามาเข้าขอโทษเลยนะครับหญิงสาวกับแฟนหนุ่มคู่กรณี
แล้วก็ยืนยันว่าจะชดเชยชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดกว่า แปดพัน บาท
อย่างที่บอกไปครับเขาใช้ก้อนหินปลาใส่กระจกรถเก๋งของคู่กรณีจนได้รับความเสียหาย
เหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาช่วงเย็น
แถวไหนบริเวณตลาดสรรป่าข่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งล่าสุดฝ่ายคู่กรณีก็ไม่ได้ติดใจเอาความนะแล้วก็ยินยอมจะถอนแจ้งความให้
เขาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงเหตุผลมีปากมีเสียงกับคู่กรณี
ชั่วเสี้ยววินาทีในการที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเหมือนกับขับแบบใกล้ๆกัน
อืม โมโหไง เขาเองก็จอดรถจักรยานยนต์นะตอนนั้นนะจอดข้างทางเลย
แล้วก็คว้าก้อนหินขนาดใหญ่เนี่ยประมาณเท่าฝ่ามือเลย โหใหญ่นะ
เนี่ยก็ทำให้กระจกเป็นแบบนี้ปลาใส่เลยกระจกด้านหลังของรถเก๋งคู่กรณี
พอทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บสะสมแก่ใจก็ขับรถหนีไป อืม
เขาเองก็ยอมรับนะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยก็ให้ข้อมูลเท็จกับผู้สื่อข่าวไปนะ
คือลักษณะประมาณว่าโยนความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่ง
คือบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะเอาอย่างนี้ เนี่ยแล้วทีเนี้ยที่พูดไปแบบนั้น
พูดให้ข้อความเท็จไปเพราะกลัวความผิดและกลัวว่าคนในโลกโซเชียล
จะแห่กันมารุมประนามเขาค่ะอะหลังจากเกิดเรื่องนะครับ
ค่ะ เขาเองเนี่ยมีโอกาสได้พูดเขาก็อยากจะพูดว่า
อยากฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเรื่องของเขาเนี่ย
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนอย่าหัวร้อนกันเลย
ขอให้ทุกคนขับรถอย่างใจเย็นและมีน้ำใจให้กันอืม
ส่วนฝั่งคู่กรณีเองก็ยืนยันว่าพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ให้ได้ขอให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้จริง
คู่กรณีเขาก็รู้สึกสงสารนะ
รวมถึงอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นมันจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ติดใจเอาความอะไรแต่เรื่องของการชดเชยชดใช้ค่าเสียหาย
อันนี้ก็ต้องทำตามที่พูดเอาไว้ด้วย โอ้โหใช่
คือเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์กับรถยนต์แล้วปาดซ้ายปาดขวากันหรืออะไรอย่างนี้
มันเกิดขึ้นบ่อยมากคุณผู้ชมเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใจเย็นเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยการใช้รถใช้ถนนแบบนี้
คนไทยนี่แปลกต้องบอกแบบนี้คือเป็นเราเนี่ย
อย่างหนึ่งเรามีน้ำใจให้กันอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่รู้เป็นอะไรพออยู่หลังพวงมาลัยปุ๊บ ใช่ ถูกต้อง
เหมือนกลายเป็นอีกคนนึงเลย มันอาจจะมีความเครียดไงในการจราจร
ยังไงก็ระวัง คุณผู้ชม ระวังกันด้วยแล้วกันนะคะไปที่